ผมขอส่องมติกรกตเมื่อวานนี้ซะหน่อยนะครับ
เพราะว่ากรกตทั้งห้าคนเห็นตรงกันว่าบริษัทไอทีวีประกอบกิจการเป็นสื่อ
อันนี้ขอแอบส่องก่อนนะอาจารย์นะ

หากมีการถือหุ้นก็จะเข้าข่ายขัดคุณสมบัติการเป็นสอสอ
จำเป็นต้องส่งเรื่องให้สารรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง
อีกทั้งยังมีการพูดกันในมติของกกตบอกว่าหากกกตไม่ส่งสามรัฐธรรมนูญ
ก่อนที่รัฐสภาจะมีการโหวตนายกรัฐมนตรี
อาจจะมีการเข้าข่ายละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
เมื่อกี้ที่อาจารย์สุภาพวิเคราะห์ขัดมาตราหนึ่งห้า
ดังนั้นจึงมีการลงมติเห็นชอบด้วยคะแนน สี่ต่อหนึ่ง
สี่เสียงมีใครบ้างเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนิดหนึ่ง
เพราะว่าหลายคนเข้าไปเช็คลิสต์เช็คชื่อของกรกตเลยนะ
เสียงคือคุณอิทธิพรบุญประคองประธานกรกต.
เสียงที่สองคือนายทิติเชษนุษนาฏคนที่สามคือนายสันทัศน์
สิริอนันต์ภัยบูลและคนที่สี่คือคุณเลิศวิโรธโกวัฒนะ
กรรมการถูกต้องไหมครับส่วนหนึ่งเสียงที่ไม่เห็นด้วย
ในการส่งสามรัฐธรรมนูลเมื่อกี้อาจารย์สุภาพก็บอก
คือคุณปกรณ์มหันนบคือคุณปกรณ์แสดงความกังวลแบบนี้ว่า
อาจจะถูกมวลชนมองว่าการกระทำของกรกต.
ไม่เหมาะสมที่จะส่งสารรัฐธรรมนูญในช่วงนี้และควร
ต้องมีการตรวจสอบประเด็นอื่นเพิ่มเติมเช่นความเป็นเจ้าของหุ้น
ไปสองมตินะ ทีนี้ขอเติมเสียให้ให้ชัดเจนนิดเดี๋ยวคนจะฟังว่าทำไม
กกตมีแค่ห้าคนมี เจ็ด สองคนเนี่ยอายุเกินเจ็ดสิบ พ้นหน้าที่ไปแล้ว อ่า จริงๆมีเจ็ด ครับ ค่ะ พ้นหน้าที่แล้ว
คือองค์กรอิสระพวกนี้พออายุเกินเจ็ดสิบเนี่ย รุ่งเช้าขึ้นมาไปเลยนะ
แบบเดียวกับกัปตันเครื่องบิน พออายุถึงหกสิบปั๊บเขาเรียกว่า ต้องไปนั่งขวา ค่ะ
ไม่ต้องขับต่อเหรอ ขับต่อได้นั่งขวานั่งขวาคือให้กัปตันตัวจริงนั่งซ้าย
ไปเป็นผู้ช่วยกัปตัน นั่งขวาทันทีที่ หกสิบ นะ นี่หลักการเดียวกัน คือไม่รอไม่รอ
ไม่รอสามสิบกันยา แบบราชการปกติ ไม่ใช่
เพราะฉะนั้นที่อาจารย์สุภาพพูดสองคนในที่นี้ก็คือ
คุณชัดชัยจันทรายศรีกับคุณธวัชชัยเทิดเผ่าไทย ไปเลย

ทั้งสามอาจารย์เห็นตรงกันเมื่อกี้เกี่ยวกับเรื่องของการเร่งรัดในการส่งสามรัฐธรรมนูญ

ทำไมต้องเร่ง คือเร่งเพื่อให้ให้ทันวันนี้
ใช่ไหมเพราะว่าถ้าไม่เร่งก็จะถูกร้องได้ว่า
ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่คือตั้งใจให้ตรงอันนี้คือชัดเจนนะครับตั้งใจให้ทำ
ถูก ทีนี้ผมเรียนว่าไปดูดีๆนะครับไม่ใช่เรื่องของการดูคุณสมบัติว่าที่นายกนะ ครับ
วันนี้เนี่ยนะครับไม่เกี่ยวกับสสนะครับเพราะนายกไม่ต้องเป็นสส
วันนี้คือเรื่องว่าที่นายก แล้วมติของท่านคือเรื่องของสส ใช่ฮะ
ไม่ใช่ว่าที่นายก นะครับเพราะว่าที่นายกเนี่ยเขาไม่มีตรงไหนให้ตรวจสอบนะครับ อืม
มันเป็นเรื่องของศาล นะครับดังนั้นเนี่ยไอ้มาตราแปดสิบสองที่ส่งเนี่ย อ่าฮะ
มันคือเรื่องของสสกับนายกและรัฐมนตรีไม่ใช่มีว่าที่นายกนะครับ
ดังนั้นเนี่ยกระบวนการนี้เป็นเรื่องของสภา กกตเนี่ยเอาเรื่องของสสนะครับ ครับ
มาส่งสามนูนก่อนวันโหวตหนึ่งวันเนี่ยมันชัดเจน ว่าเป็นเรื่องของทำให้เกิดความได้เปรียบเสียเปรียบ ใช่
ท่านเจตนาหรือเปล่าไม่ทราบแต่ผลมันคือเป็นอย่างนั้น
ที่อาจารย์ปริญญาพูดเนี่ยไม่ตรงกับที่ เมื่อกี้ที่สว อภิปรายคนหนึ่งนะ
เพราะว่านั่นก็คล้ายๆว่าแบบคุณสมบัติเดียวกันนะ
มาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ เนี่ยเขาบอกว่าให้เอามาตรา เก้าสิบแปด ของสสมาใช้ด้วย
แต่ว่าที่ไม่เข้าใจกันคือว่านายกไม่ต้องเป็นสสพลเอกประยุทธ์ถึงเป็นนายกได้
สิ่งที่ถ้าหากว่าเรื่องของกกตเนี่ยเอ่อ
กกตมีหน้าที่ให้มันชัดเจนต่อรัฐสภา

แล้วรีบมีมติมาให้ทันเวลาก็อีกเรื่องหนึ่ง

ด้วยเหตุทุจริตอะไรก็แล้วแต่เนี่ยยังไม่รีบสอยเลย
คือมันมีเหตุข้อเดียวคือต้องมาให้ทันวันนี้ไง เออแต่ว่า
แล้วอีกข้อหนึ่งนะครับที่เมื่อกี้อาจารย์อาจารย์สุภาพพูดขึ้นมาเนี่ย
คือกรกตท่านละเลยหลายเรื่องเลย

ท่านไม่อ่านคำวินิจฉัย สิบแปด หรือ สิบเก้าทับสองห้าหก

ต้องดูประกอบการจริงหรือไม่แล้วรายได้มีหรือเปล่า

คุณชาญชัยก็ไปร้องสารดีกาสารดีกาก็เหมือนกันเลยครับ
ท่านวางหลักครับว่าเรื่องการห้ามถือหุ้นสื่อ
การมีหุ้นเพียงสี่ร้อยหุ้นมันน้อยเกินกว่าจะมาครอบงำหรือสั่งการได้

แล้วสั่งกกตนะครับสั่งกกตแล้วนะครับให้ต้องปฏิบัติตามคือรับคุณชาญชัยให้สมัคร
อันนี้กรกตมันอยู่ตรงไหนของสารบบของกรกต
อันนี้หุ้นของพิธาเนี่ยเขาเพียงแค่ ศูนย์
แล้วแถมถือในนามของผู้จัดการมรดกด้วย
คือผมว่ามันมีข้อที่คนเขาคลางแคงใจเยอะ
แล้ว การมาเร่งแบบนี้ถึงเกิดปัญหาไงคือถือหุ้นขนาดนี้ นะอาจารย์เข้าไปออฟฟิศเขายังไล่ออกมาเลย
อย่าไม่ให้เข้าอย่าว่าแต่ไปครอบงำ